ทุกวันอาทิตย์บ่ายสามโมงตรง
เราอยู่ที่อบตดอนคาอำเภออู่ทอง

ที่จะทำให้คุณต้องหัวเราะกันท้องแข็ง

ท่านนายกกลับเถอะเรา เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สนุกสุดมันกับภารกิจที่พี่อีทต้องทำเพื่อชาวบ้าน

พร้อมกับหลากหลายเรื่องราวของชาวลาเวียง

สามัคคียกตำบลวันอาทิตย์นี้บ่ายสามโมงตรง
ห้ามพลาดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง